มีมงกันบ้างดีกว่านะสำหรับสาวน้ำตาลชะลิตาคุณผู้ชมค่ะ
ด้วยความสวยความเฟียสความสับมีมงการันตี
เพราะฉะนั้นละครที่ชีได้รับเนี่ยไม่เคยไม่เคยจะได้เล่นเป็นสกงสก๊อย
ตามสไตล์ที่น้ำตาลเขาชอบจำได้ไหมงานสงกรานเนี่ย
ก็รวมตัวลูกทุ่งทั่วฟ้าเมืองไทยมาเลยทุกคนรับบทเป็น
แบบว่าชนชั้นใช้แรงงานบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ว่าสาวน้ำตาลชะลิตานั้น
รับบทเป็นลูกคุณหนูค่ะหรูหราอยู่ห้องแอร์เย็นฉ่ำนะจ๊ะ
เจ้าตัวบอกเลยว่าเอาจริงพี่ใจนึงนี่นะอยากอยาก
อยากจะพลิกคาแรคเตอร์มาเล่นเป็นอีกกี้หน้าจอบ้าง

ยิ่งตอนนี้ถ่ายละครมาสองเรื่องไหนจะมีอีเวนต์อีก

ไม่ใช่ว่าเหนื่อยจนร้องนะฮะแต่ว่าเออบางงานเนี่ยอยากจะอยู่ต่อ
มันสนุกจนเพลินไงแต่ไม่ได้ต้องไปต่ออีกงาน
เอ็นดูจริงไปฟังน้ำตาลค่ะ
ไม่ได้เห็นอีกกี้เพราะว่าดูแพงตลอดเวลา
เป็นคุณหนู คนอื่นเขาไปบุกป่าฝ่าดงนู่นนั่นอยู่ห้องแอร์ ฉ่ำ

แล้วทีนี้ก็ผู้จัดการก็รับงานแบบตรงเวลากันพอดี
เกือบร้องไห้อยากดูแต่ว่าอยากได้เงินกว่า

นะคะเอาแล้วเห็นน้ำตาลสวยแซ่บแบบนี้
หลายคนบอกว่าอยากรู้เรื่องหัวใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าชีวิตเธอไม่ค่อยมีข่าวเรื่องแบบนี้
ชีวิตจริงเจ้าตัวย้ำนะคะว่ายังโสดนะคะ
กับพระเอกใหม่ที่มีข่าวกุ๊กกิ๊กมาบ้าง
หนุ่มตะวันเนี่ยนะเขามีผลงานละครกับธัญญาอาสยามอยู่

ยังกาดอกจันทร์ว่าสเตตัสคือเพื่อนสนิทเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ขณะเดียวกันที่ตะวันเองก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐ
สนิทกับน้ำตาลแต่ก็ยังไม่ใช่ถึงขั้นแบบว่าเออเป็นแฟนกัน
แต่คุยกันปรึกษากันทุกเรื่องมันยังไงอะ
ไปฟังคำตอบดีกว่าค่ะงงนะเนี่ย
ก็ใช้คำว่าเป็นคนคุยเป็นคนคุยกันอยู่
แต่ว่ามีเรื่องสำคัญแล้วก็จะปรึกษานางนั่นแหละ
เรียกว่าแกนี่คือนับถือเป็นพี่

เราก็จะแบบว่าตอนแรกเรียกพี่ตาลพี่ตาลหลังก็เรียกน้ำตาลละ

มีอะไรก็อยากจะบอกเล่าอยากจะฟังมุมมองของผู้ชายบ้าง
แต่ก็ไปมาเพื่อนเยอะเหมือนกันนะเราเนี่ย

เราต่างกุมความลับของกันและกัน